เป็นประเด็นดราม่านะ นะกรณีโยนปากกา คือมีกลุ่ม ใช่ไหมครับ อ๋อเออเออเออเห็นคลิป อ๋อ
อยู่ กลุ่มวินมอเตอร์ไซค์ที่เขามาที่พรรคเพื่อไทย
และนายกก็พารัฐมนตรีที่ดูแลรับผิดชอบในส่วนนี้ด้วย
แล้วก็คุณมณพร ครับ ใช่ของคมนาคม ซึ่งปรากฏว่ามันก็มี
จังหวะหนึ่งที่ปากกามันไม่ติดนะ แล้วคุณเศรษฐาก็อาจจะมีการโยน อ่า
นะครับจนเป็นประเด็นดราม่าขึ้นแต่ว่าล่าสุดนั้นมีการชี้แจงแล้ว
แล้วก็ขอโทษประชาชนด้วยแต่ว่าก่อนอื่นนะฮะไปดูคลิปต้นเรื่องที่เกิด
ขึ้นก่อนนะครับ ถ้าหาก
เรื่องรถไฟฟ้าก็ดีเนี่ยเพราะราคามันคันละแสนกว่าบาทผมว่ามันสูงเกินไปสำหรับพวกเรานะครับ
เราก็สามารถที่จะมาใช้รถพลังงานทดแทนพลังงานสะอาดได้นะครับตัวตัวพวก
คุณผู้ชมใช้ดุลยพินิษฐ์นะ
อันนี้ก็สุดแท้แต่นะครับ บางคนมองว่าเป็นการโยน
บางคนมองว่าก็อาจจะแค่วาง ครับแต่บอกใช่ เฉย
แต่บางคนอาจจะบอกว่าหน้าตาอาจจะบูดบึ้งด้วยอาจจะเฮ้ยหงุดหงิดหรือเปล่า
ทุกอิริยาบถจริง ถูกต้องนะครับแต่ว่าที่
ชี้แจงภาพดังกล่าวแล้วว่าภาพที่ออกไปอาจจะบ่ง
บอกถึงความไม่พอใจก็อยากจะขอโทษนะฮะอันนี้คือดอก
จันโตโตว่าขอโทษนะฮะแต่ยืนยันว่าไม่ได้ไม่พอใจอะไร
ไม่งั้นเราก็จะตอบคำถามเขาไม่ได้เพราะ
ผมไม่ได้คว่างเพียงแค่ปล่อยวางลงบนโต๊ะ
เข้าใจว่าเป็นบุคคลสาธารณะแล้วก็ย้ำด้วยว่าต่อไปนี้เนี่ย
จะระมัดระวังตัวให้มากขึ้นนะฮะฟังเสียงกันหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าภาพที่ออกไปแล้วมันอาจจะ บ่งบอกถึงความไม่พอใจเนี่ยนะครับก็ก็ขอโทษด้วยแต่ว่าไม่ได้ไม่พอใจอะไรเลยเพียงแต่ว่า วินมอเตอร์ไซค์อะเขามีประเด็นหลายประเด็นเหลือเกินใช่ไหมครับผมก็ต้องรีบจดเพราะเดี๋ยวตอบคำถามเขาไม่ได้มันเป็นเรื่องการทำงานเขียนไปหมึกหมึกมันหมดผมก็บอกว่า
หมดก็ผมไม่ได้ขว้างผมก็วางลงผมก็ปล่อยลงบนโต๊ะเฉยๆนะครับก็เข้าใจว่าเป็นบุคคลสาธารณะการทำอะไร

ภาพที่ออกไปถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นการ

แต่ว่าคนที่ดูอยู่ก็อาจจะเข้าใจผิดได้
ก็กราบขอโทษแล้วจะพยายามระมัดระวังตัวมากยิ่งขึ้นครับ
คือนักข่าวก็ถามนะอย่างนี้รอบหน้าเนี่ย

ใช่แต่ว่าทีนี้นายกก็บอกว่าที่จริงแล้วส่วนตัว
ไม่ชอบปากกาที่มันกดด้านข้างฮะดังแป๊ะเนี่ยนะฮะ

ต่อไปคงต้องเตรียมทั้งกระดาษแล้วก็แผ่นรองเขียนด้วยนะครับ
เรื่องของการปรับสถานที่ทำงานนักข่าวประจำทำเนียบ
รังนกกระจอกหนึ่งทำเป็นที่ประชุมนะฮะโดยบอกว่าเมื่อวาน
ก็เข้าไปทำเนียบไปดูห้องทำงานของว่าที่รองนายกแต่ละคน
แล้วก็ห้องประชุมคอรมอยืนยันครับไม่ได้รื้อห้องทำงานสื่อมวลชน
แต่ไปรับฟังว่าใครอยู่ตรงไหนจะปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับ
เพื่อให้ฝ่ายบริหารเข้าถึงนักข่าวได้ดีขึ้น
ขอให้สื่อนั้นสบายใจได้ครับ ไปรื้อเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะครับผมไปผมไปรับไฟว่าใครอยู่ตรงไหนใครนั่งอยู่ตรงไหนที่นั่งของสื่อมวลชนมีอยู่สองสามที่นะครับเราต้องการทำให้ดีขึ้นนะครับคงไม่ใช่คำว่าปรับปรุงดีกว่านะครับ
จะทำให้ ทางภาคบริหารฝ่ายบริหารเนี่ยเข้าถึงทางฝ่ายสื่อมวลชนได้ดีขึ้น ก็คงจะไปปรับรูปแบบบ้างบางอันนะครับแต่

แล้วก็ยืนยันถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรทุกอย่างต้องดีขึ้นนะครับ

นอกจากนี้นะฮะคุณเศรษฐาก็ปฏิเสธ
มีข่าวลือครับบอกว่าพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

ใช่อดีตผบตรอาจจะมาเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีสักกระทรวง

แต่ว่าทั้งสองมีความรู้จักสนิทสนมกันเป็นการส่วนตัว